แล้วแฟนคลับที่ต้องบอกว่าทุ่มทุนสร้างจริงก็คือแฟนคลับชาวจีนค่ะคุณผู้ชมหรือที่เขาเรียกกันว่า เหล่าแม่บา
สิบเจ็ด ห้าสิบแปดเนี่ยนะเขาทุ่มงบแบบจัดหนักจัดเต็มเรียกได้ว่าเปย์แบบสุดตัว
สร้างโรงเรียนในนามลิซ่า จริงตั้งอยู่ในประเทศจีนนะคะ
เป็นโปรเจกต์วันเกิดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้
ซึ่งต้องบอกว่าโครงการดังกล่าวนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างแฟนคลับจีน
เพื่อเป็นการก่อตั้งโรงเรียนประถมแห่งความหวัง
ดิฉันขอใช้คำว่า โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god.
จริงค่ะคือพวกเขาเนี่ยวางแพลนกันตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีนี้
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อจะก่อสร้างให้ทันวันคล้ายวันเกิดลิซ่าในปีหน้า สองพันยี่
ซึ่งจะตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม
ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่เนี่ยค่ะตามที่เราเห็นกันกำลังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างอยู่
ส่วนเรื่องของงบประมาณตัวเลขตอนนี้ยังคงไม่ชัดเจนนะครับ
เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จค่ะคงต้องรอให้แล้วเสร็จก่อน
จะสรุปได้ว่างบประมาณในการก่อสร้างใช้ไปเท่าไหร่
แต่ต้องบอกว่าสายเปย์ตัวจริง เอาจริงนะลองเดาดูไหมพี่แจ๊กกะรีน
งบเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่คือไม่สามารถจะจินตนาการได้อะ
แต่ที่ทุ่มมากกว่านั้นก็คือทุ่มงบแล้วยังทุ่มใจให้ศิลปินที่รักได้แบบสุด
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ดูอันนี้อันนี้คือปีที่ผ่านมานะคะ
ปีที่ผ่านมาใช่เขาใช้ในการจัดแสดงโชว์โดรนกว่าสองร้อยตัว
เพื่อจะเป็นการอวยพรวันเกิดให้กับน้องลิซ่าแบล็คพิ้ง
นี่แฟนคลับเขาทุ่มทุนสร้างสุดเลยอะ
คือเห็นแบบนี้แล้วดีใจแทนน้องนะเพราะว่าอย่างน้อยน้องก็คือคนไทยคุณผู้ชม
แล้วเราก็ภูมิใจในความเป็นไทยของน้อง แล้วก็ดังขนาดเนี้ย
ชื่นชมนะคะน่ารักก็เลยเอาโมเมนต์น่ารักของแฟนคลับทั่วโลกมาให้ดูกัน